เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเข้าสู่โหมดการเมืองแล้วนะครับ
เพื่อไทยเตรียมแถลงในการจัดตั้งรัฐบาล
วันนี้จะมีการจับไม้จับมือกี่พัก
เพื่อจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับ
ก็ตามเวลาที่เพื่อไทยเขานัดหมายกัน
เที่ยงตรง เดี๋ยวจะแถลงก่อน เที่ยงใช่ค่ะ

เมื่อวานเป็นพาดหัวออกมาบอกว่าจับมือห้าพัก
วันนี้เป็นพาดหัวออกมาใหม่จับมือหกพัก
โดยพักเพื่อไทยจะจับมือกับพักการเมืองต่าง
ในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่อาคารรัฐสภาในเวลาเที่ยงตรงนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้ที่เป็น ห้า พักการเมืองก็ประกอบด้วย
พักประชาชาติซึ่งมีเก้าเสียง
พักเสรีรวมไทยหนึ่งเสียง
พักเพื่อไทยรวมพลังมีสองเสียงนะครับ
พรรคพลังสังคมใหม่มีหนึ่งเสียง
แล้วก็พักท้องที่ไทยอีกหนึ่งเสียง ใช่

ประชาชาติเสรีรวมไทยเพื่อไทยรวมพลังพลังสังคมใหม่ท้องที่ไทย

เสียงไปบวกกับของเพื่อไทยเอง
และบวกของภูมิใจไทยที่จับมือกันอย่างเหนียวแน่นอีกเจ็ดสิบเอ็ดเสียง
รวมแล้วทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบหกไหม อ่า สองร้อยยี่สิบหก เสียงใช่ค่ะสองร้อยยี่สิบ หกค่ะค่ะ ใช่
แต่ทีนี้คุณผู้ชมฮะวันนี้นะ
ตั้งแต่เช้าเนี่ยมีข่าวออกมาว่าอีกหนึ่งพักที่มาแล้ว
ชาติพัฒนากล้า อีกสองเสียง สอง สอง อีกสองนะ ค่ะ สองเสียง

ยังไม่รวมว่าพรุ่งนี้จะมีการประกาศในการจัดตั้งรัฐบาลกับใครอีกนะ

เขาว่าน่าจะรวมกับชาติไทยพัฒนาอีก

อ่านะคุณผู้ชมจับตามองกันให้ดีนะฮะ
วันนี้ ครับ อืม คุณแต่ที่คุณพูดมาเนี่ย ที่บอกว่าวันนี้หกชัวร์เหรอหก
ทำไมดิฉันเห็นโพสต์ของคุณกังฟูวัสวัสดิ์เมื่อวาน
คุณกังฟูบอกยังไม่พร้อม แล้ววันนี้ยังไม่มาด้วย ใช่ ค่ะ

ยังไม่ได้ร่วมแถลงจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้นะ

งั้นก็ต้องตัดพักเพื่อไทยรวมพลังออกไป
ก็ตัดออกไปเท่าไหร่สองเสียง เออนะครับ

ว่าสรุปแล้วนะในการแถลงจัดตั้งรัฐบาล
ของพักเพื่อไทยเที่ยงตรงวันนี้
จะรวมกี่พักกันก่อน
แล้วพรุ่งนี้จะจับเพิ่มกับอีกกี่พัก
แล้วพักสองลุงจะมีหรือเปล่า
คุณผู้ชมต้องติดตามกันให้ดีนะครับ

ตั้งแต่ช่วงเช้าที่มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
นักข่าวก็ไปถามทางด้านของหัวหน้าพักพลังสังคมใหม่
ก็คือนายชาวริสขจรพงกีรติ
คนนี้เขายืนยันคุณว่าเอาแน่
เอาแน่ฮะตอบรับกับเพื่อไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ยินดีเข้าร่วมเพื่อให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เร็วที่สุด

จะไปขอเสียงจากพักเก้าไกลนะครับ
ส่วนกรณีของคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายก
รัฐมนตรีของเพื่อไทยที่ถูกร้องเรียนนะฮะ
ทางด้านของหัวหน้าพักพลังสังคมใหม่
บอกว่าไม่กังวลนะเชื่อว่าคุณเศรษฐาคงไม่กังวลเช่นกัน
เพราะมีคุณสมบัติครบนะครับ
ส่วนการรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้
เสียงก็ไม่ปริ่มน้ำนะเพราะว่าถ้านับดูเนี่ย
รวมกันกี่พ่งกี่พักเนี่ยมันจะได้สัก
สองร้อยเมื่อกี้ที่เราบวกกันสองร้อยสามสิบกว่าแล้วใช่ไหม

เพื่อไทยรวมพลังแล้วนะสองสามหก
แต่เอ๊ะทำไมในนี้เขาบอกว่าอะไรสองร้อยหกสิบเหรอ?
หัวหน้าพักพลังสังคมใหม่เชื่อมั่นว่า
ไม่ปริ่มน้ำแน่เพราะน่าจะจับมือกันได้
ถึงสองร้อยเจ็ดสิบ เสียง
ไอ้ที่เพิ่มเติมมาจะมาจากไหนคุณ

หรือว่าพักจากสองลุงสักลุงใดลุงหนึ่งเป็นไปได้ไหมนะครับ

ของหัวหน้าพักพลังสังคมใหม่ฟังเสียงนะครับ
คุณทุกคะแนนเสียง เพื่อการตั้งรัฐบาลให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะฮะมีเสียงสนับสนุนพอ นะครับ
ก็น่าจะพอนะเพราะทางพรรคเพื่อไทยเขาบอกถ้าเสียงน่าจะพอ
ก็หวังเสียงสว นะฮะ หวังกับทางทางพรรคเพื่อไทย
ทาง วุฒิสภาอยู่ ก็คงจะ ได้เสียงพอใน
ครั้งนี้ผมมั่นใจ เออนะฮะอันนี้เขามั่นใจนะ
อันนี้เป็นพักที่มั่นใจในการจับ

หนึ่งเสียงของพลังสังคมใหม่

คือระหว่างนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
หรือมันอาจจะมีข่าวออกมาก่อนโดยที่ทางฝั่ง
พักที่เขาจะมาร่วมจัดตั้งเขายังไม่รู้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
เหรอฮะ พักชาติพัฒนากล้านะคือนายแพทย์วรรณรัชชานุกูลนะครับ
สอบบัญชีรายชื่อนะครับบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับคำเชิญนะฮะ
ใช่ จึงยังไม่สามารถเข้าไปตอบอะไรได้ ค่ะ
แต่หากได้รับคำเชิญก็ต้องหาบรือภายในพักก่อน
ส่วนที่มีกระแสมีชื่อของพักชาติพัฒนากล้าจะมาร่วมแถลงรัฐบาล
จัดตั้งรัฐบาลในวันพรุ่งนี้ สิบ สิงหาคมกับพรรคเพื่อไทย
คุณหมอวรรณรัฐบอกว่าผมไม่ทราบ
นักข่าวถามอีกว่าอาจจะเป็นกรณีของคุณสุวัสดิ์ลิปตะพันลบ
ประธานพรรคชาติพัฒนากล้าที่จะเป็นผู้ตัดสินใจอะไรหรือเปล่า
คุณหมอวรรณรัฐบอกแบบนี้บอกว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน

อันนี้ในส่วนของพักชาติพัฒนากล้านะ
ใช่แต่เรื่องนี้เนี่ยเรื่องพักชาติพัฒนากล้าเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องรอดูนะเพราะว่าเอาจริงทางคุณภูมิธรรม
ทางคุณภูมิธรรมเพื่อไทยเนี่ยเขาก็บอกมีการพูดถึงชาติพัฒนากล้ามาด้วย
กับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการขอคำมาคุณผู้ชม

ผมของย้อนนิดเดียวชาติพัฒนากล้านะฮะ
นักข่าวได้สัมภาษณ์คุณสุวัสดิ์ไปเมื่อเช้าวันนี้

คุณสุวัสดิลิปตะพันลบประธานพักของชาติพัฒนากล้า

ผมเคยได้รับเชิญให้ไปหาบรือเบื้องต้น
ตอนที่เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
และเมื่อวานนี้ แปด สิงหาคมได้รับการติดต่อแล้ว
ว่าอยากให้พักชาติพัฒนากล้า
มาหาบรือกันอีกครั้งในการเข้าร่วมรัฐบาล
นี่แสดงว่าได้รับการติดต่อแล้วนะ
เมื่อกี้คุณหมอวรรณรัฐบอกว่ายังไม่ทราบเรื่อง
แต่ทีนี้พอเราไปถามคุณสุวัสดิ์ไงคุณแม่คุณสุวัสดิลิปตะพันลบบอกว่า
ได้รับการติดต่อประสานแล้ว

อาทิตย์ไงที่เทียบเชิญเสาร์อาทิตย์นู้น

ใช่นะฮะแต่ว่าต้องไปหาบริกันนะ
เพราะว่ายังไม่ทราบโครงสร้างในการจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทย